อ้าวเคยเจอรถที่ร่วมทางบนถนนมาแกล้งบ้างไหม?
มาเบรกบ้างมาปาดบ้างมาอะไรแบบนี้

อันนี้ก็แกล้งกันเหมือนกันแต่แกล้งแบบนี้มีคนเดือดร้อน
ที่ชนบุรีครับรถตู้หัวร้อนมาจากไหนไม่รู้
ทำให้เกิดอุบัติเหตุรถชนท้ายกันอีกสองคัน
กล้องหน้ารถได้จับภาพรถตู้คันก่อเหตุเอาไว้ได้แบบนี้ครับ
บีบเพื่อ ไอ้บ้า ไม่ทุเรศมากอะ ไม่รู้มันอะ มันเบียดเพื่อ เราไปทำอะไรมันผิดวะ บีบแล้วอีก เออ ไม่ผิดนะ เออว่ะ เราทำอะไรกับมันอะไอ้นี่กวนเราเนี่ย
เออ

บีบเพื่อ เออบีบเพื่ออะไร เออ
รถของผู้หญิงคนนี้ผมว่าเขาก็ขับอยู่เลนกลางเลนสอง
ไม่ได้ไปลอยลมอยู่เลนขวาสุดสักหน่อย อ่า แล้วก็ไม่ได้เร็วมากด้วยนะ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีครับ
แล้วพอขับไปสักพักรถตู้คันเดิมก็ขับมาแซงด้านหน้า
แล้วก็เบรกตัดหน้าอย่างกระชั้นชิดแบบที่คุณผู้ชมเห็นไปนะครับ
รถกระบะตามหลังมาพุ่งชนเขาอย่างจังเลยฮะ
แล้วก็ยังมีรถกระบะอีกคันเนี่ยมาชนท้ายซ้ำอีกเนี่ย
ชนตึ้งตึ้งแล้ว ไอ้รถตู้นี้เห็นปั๊บเขาชนกันแล้วไปละนะฮะ
ตำรวจภูทรพานทองครับเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
พบรถที่ประสบอุบัติเหตุชนท้ายกันสามคันครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โห คันสุดท้ายนี่กลัวจะเคาะร้ายเหลือเกิน
กระบะเยอะเลยอะ อ่า
ที่สำคัญคือส่วนใหญ่เนี่ย

เพราะชนแล้วกระแทกไปกระแทกไปนะฮะ นั่นนะฮะ
ให้ตำรวจเป็นหลักฐานแล้วก็แจ้งความเอาผิดรถตู้แล้วนะครับ
เล่าบอกว่าจะเอาเรื่องกับรถตู้คันก่อเหตุจนถึงที่สุด
เพราะว่าขับปาดหน้าไม่พอมีเจตนากันแกล้งด้วย
ส่วนเจ้าของรถกระบะที่ถูกชนท้ายนะครับ
ก็มองว่าไม่ควรขับรถในลักษณะกลั่นแกล้งกันแบบนี้
เพราะเห็นไหมคนอื่นเขาเดือดร้อน
อืมเนี่ยไปจอดขวางเลยเนี่ย อืม ทำทำไม
ไปตามตัวมาให้ได้นะสำหรับคนขับรถตู้เนี่ย
ชนบุรีใช่ไหม ขนส่งชนบุรีดูหน่อยดินะครับใช่ใช่
เพราะว่าผมว่าป้ายทะเบียนรถตู้เนี่ยดูชัดไปตามมาให้เขาหน่อย

เหลืองรถตู้โดยสาร ใช่นะคะ